คุณผู้ชมคะงานมหากรรมหนังสือแห่งชาติปีนี้
ก็จะร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของ

โดยจัดขึ้นภายใต้แนวคิดความทรงจำค่ะ
ซึ่งทางไทยรัฐกรุ๊ปเองก็ได้มีการนำ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษไปร่วมจำหน่ายด้วยค่ะ
ไทยรัฐกรุ๊ปร่วมเป็นหนึ่งในการถ่ายทอดความทรงจำ

ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ในงานมหากรรมหนังสือแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง
ด้วยการนำหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
ไทยรัฐร่วมประสบกรณิกรไทยส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อ
หนังสือพิมพ์มีชีวิตที่ผสมผสานเทคโนโลยีทันสมัย
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ไปร่วมจัดจำหน่ายในงานมหากรรมหนังสือแห่งชาติ

ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาจับจองเป็นเจ้าของจำนวนมากค่ะ
ด้านนายวัชระวัชรพล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจโทรทัศน์และออนไลน์ของไทยรัฐกรุ๊ป
ซึ่งมาร่วมเสวนาถึงความพิเศษของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการถวายงานครั้งสำคัญในฐานะสื่อมวลชนใต้ร่มพระบารมี
และเป็นความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมกับประสบกรณิกรชาวไทย
แสดงออกถึงความจงรักภักดีและแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักยิ่งของคนไทยทุกคน
มีแคมเปญชื่อ ส่งใจสู่ฟ้าอะไรพ่อนะครับที่เราได้เริ่มมา ตลอดเดือนตุลาคมนะครับ
ก็จะได้เพิ่มเติมอรรถรสในการอ่านแล้วก็การรับชมคอนเทนต์ต่างที่เราตั้งใจใส่ลงไป
สำหรับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับก็คือการที่ไทยรัฐทีวีได้เป็นผู้ผลิต ชิ้นงานกราฟิกทั้งหมดนะครับ
ที่ใช้ในโทรทัศน์วงการเฉพาะกิจตลอด ช่วงพระราชพิธีนะครับ
ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างมากครับของทีมงานพวกเรา
งานนี้เป็นประวัติศาสตร์ของชาติเราเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นงานที่มีความสำคัญมากๆนะครับก็
ทุกคนก็อยากจะเก็บไว้นะครับเป็นที่ระลึก สำหรับงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง เนี่ยนะคะก็จะจัดถึงพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายคือ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ยังไปกันได้นะคะสิบโมงเช้าถึงสามทุ่ม
ถ้าต้องการจะมีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษหนังสือพิมพ์มีชีวิตนี้เนี่ยไว้ในครอบครอง
ก็ไปที่บูธของอุ๊กบีได้ก็วางจำหน่ายที่นั่น